ชัยภูมิคุณผู้ชมค่ะจังหวัดชัยภูมิค่ะร้านค้าในอำเภอ
บำเน็ตนรงค์บอกว่าถูกพายุฤดูร้อนพัดถล่มโอ้โหระเนระนาด
ข้าวของพังหนักมากมากค่ะรวมไปถึงคนที่อยู่ในร้าน
หนีตายกันวุ่นเลยไปดูคลิปค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่พายุฝนและก็ลมกระโชกแรงค่ะ
พัดถล่มร้านค้าเขาเปิดเป็นร้านขายขนมเค้กนะคะ
อยู่ในพื้นที่บ้านหนองแวงหมู่สิบตำบลบ้านเพชรอำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมิค่ะ
พายุก็ซัดเอาประตูม้วนเหล็กประตูม้วนเหล็กนะคุณผู้ชมฉีกขาดแล้วก็หลุดเปิดออกเลย
คนที่อยู่ในร้านเนี่ยพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเพราะว่ากลัวว่ามันจะหนักกว่านี้
หลังจากนั้นสิบนาทีสงบลงแต่มาไวไปไวคุณผู้ชม
ต่อมาค่ะทั้งเจ้าของร้านแล้วก็ลูกน้องในร้านเข้าไปสำรวจความเสียหาย
ประตูม้วนเหล็กแล้วก็ข้าวของต่างภายในร้านพังหมดเลยอะ
ตู้เย็นตู้โชว์ตู้กระจกแตกเสียหายคุณผู้ชมในรัฐเกียรติถาวรวัฒนยงค่ะ
คุณพี่เจ้าของร้านคุณพี่เสื้อสีเขียวนะเล่าให้ฟังบอกว่าจะปิดร้านอยู่แล้วเชียว
ฝนตกลงมาค่ะก่อนจะเกิดพายุฤดูร้อนหอบเอาทั้งลมแล้วก็ฝนซัดเข้ามาเต็มๆภายในร้าน
ทำให้ข้าวของพังเสียหายคิดรวมแล้วนะ
เขาบอกตีแบบกลมเลยประมาณแสนนึงโอ้โห
พังเสียหายหมดแล้วก็บอกอีกว่าพายุฤดูร้อนในครั้งนี้รุนแรงมากๆ
เพราะว่าเขาเองไม่เคยพบเคยเจอแบบนี้มาก่อน
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ถือว่าหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียวค่ะ อืม
อ่านข้อความคุณผู้ชมที่ทักทายกันเข้ามาผ่านทางไลฟ์เฟซบุ๊คของไทยรัฐของเรานะฮะ
คุณเอื้องคำบอกว่าบึงการร้อนมากค่ะ
ส่วนคุณอภินันก็ทักทาย เอฟ ซี มาบอกว่าจากมหาสารคามนะ
พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นยังไงทักทายมาบอกกันได้ผ่านทางหน้าจอทีวีได้ด้วยค่ะ
พิมพ์เข้ามาในไลฟ์ก็ได้เราก็อ่านทุกข้อความนะ ค่ะ